จะพาคุณผู้ชมกับคุณทัศนัยไปที่ราชบุรี
หน่อยที่นี่มีหมาแปลก คือตั้งแต่คอลงไปถึงหางข้างล่างเนี่ยตัวเป็นหมา แต่หัวไม่ใช่ ไปดู ทำไมฮะ แม่คุณ
เจ้าตัวเล็กนะคะเป็นสุนัขเพศผู้อายุสองปี
คือหัวมันติดอยู่อย่างนี้ห้าวันแล้วอะคุณ

ใช่ค่ะคือยายเปลี่ยนนะคะ
ยายเปลี่ยนแดงน้อยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ยนะ
เป็นชาวบ้านตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองราชบุรี
เล่าให้ฟังว่าไอ้เนี่ยมันชื่อเจ้าตัวเล็ก
มันอาศัยอยู่ที่ป่าละม้อข้างบ้านมานานแล้วค่ะ
ยายเปลี่ยนก็ให้มันกินข้าวกินน้ำประจำแหละ
ทีนี้เสาร์ที่ผ่านมาเห็นว่าหัวมันดันไปติดอยู่ในขวดโหลพลาสติกค่ะ
ยายเปลี่ยนพยายามจะเข้าไปช่วยดึงออกให้นะ
แต่มันหนีมันกลัวค่ะมันก็เลยวิ่งหนีไปไม่ยอมให้เข้าใกล้
หลายวันผ่านไปก็ยังเอาขวดโหลออกมาไม่ได้

มูลนิธิประชานุกูลราชบุรีมาช่วยเหลือมันหน่อย
แล้วคุณดูสินี่เขาไม่ได้วิ่งเล่นในทุ่งย่าสวรรณานะ

มันก็วิ่งหนีเข้าไปกลางทุ่งกลางไร่กลางนา
กู้ภัยวิ่งจับกันอยู่ชั่วโมงกว่าเล่นเอาหอบเลย

สุดท้ายจับได้แล้วก็ช่วยกันดึงโหลออกไปจากหัวมัน

พอออกปุ๊บวิ่งหนีเข้าป่าละเมาะไปเลยจ้ะ

เขาก็ยิ้มออกดีใจกันช่วยเหลือมันได้
ไม่งั้นนะไม่ได้กินข้าวมันต้องตายแน่เลย
ห้าวันเนี่ยโอ้โหนะครับ